กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ พวกเรายังจำกันได้หรือเปล่าครับ
คนไทยทั้งประเทศนะครับตื่นตนกตกใจ
บางคนก็ดีใจบางคนก็เสียใจ แต่วันนั้นเราได้รับ เอ่อ
การให้กำลังใจการปลอบใจ ขอขอเพลงหน่อยครับ
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
ครับ แผ่นดินจะดี

ท่านประยุทธ์จันโอชา ยึดอำนาจ
จากนายกที่มาจากการเลือกตั้งชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ในปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหาร
ของประเทศไทยตั้งแต่ปี
จากนั้นสืบทอดอำนาจด้วยการเลือกตั้ง
ซึ่งมีสวเป็นฐานอยู่สองร้อยห้าสิบเสียง
เขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง
สืบทอดอำนาจ เป็นทั้งนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นามพรรคพลังประชารัฐ
เดือนสิงหานี้ก็ครบแปดปีแล้วครับ
รัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
บุคคล สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้แค่สองสมัย

กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย

บริหารงานผิดพลาดล้มเหลว
ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างให้กับประเทศ
ไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ

ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน

ทำให้ประเทศมีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองอาชญากรรม
ยาเสพติดทุจริตคอรัปชั่น
ความแตกแยกของประชาชนในชาติ

ได้ทำให้ประเทศมีหนี้สาธารณะ
คือ สิบจุดหนึ่ง ล้านล้าน เป็นสถิติของประเทศไทย
ในรอบ สองร้อย กว่าปี

หนี้ครัวเรือน ณ

เป็นหนี้รองมาจากเกาหลีใต้

คืนความสุขให้ประชาชนไปหมดแล้ว

คนไทยร่วม หกสิบห้า ล้านคนนั้น
ท่านบอกว่าท่านให้ความช่วยเหลือไปห้าสิบล้านคน เงินที่ท่านช่วยไปนั้น มันไม่ใช่ภาษีของประ
กับครอบครัวเป็นหนี้มากที่สุดในประวัติการ
ครอบครัวละ สองแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
นี่คือผลงานของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ทำลายศักดิ์ศรีและด้อยค่าประชาชนคนไทย

ดีเหรอครับภูมิใจเหรอครับ
ก่อนหน้านี้คนไทยไม่ได้ยากจนขนาดนี้

โครงการจัดหาจัดซื้อและติดตั้งระบบวิทยุสื่อสารดิจิทัล
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปลี่ยนจากอาณาล็อกมาเป็นดิจิทัล

ปีห้าแปดยึดอำนาจมาแล้ว

ห้าแปดคอลโม ประชุม อนุมัติครับ
แต่อนุมัติแบบลับครับ

การจัดซื้อวิทยุสื่อสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในครั้งนั้นเป็นการประชุมคอลโมแบบลับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าการอนุมัติซื้อในครั้งนั้นน่ะ
เป็นการอนุมัติ ให้ซื้อยุทธภัณฑ์
หรือครุพันธ์

แต่ มี การตั้งโครงการสองโครงการ

อันนี้ไม่ใช่โครงการที่

แต่สืบเนื่องมาจากเผด็จการสู่การเลือกตั้ง

โครงการจัดซื้อวิทยุแบบดิจิทัลเนี่ย

รวมแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท

กรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น
ได้รับอนุมัติเป็นครุพันธ์หรือยุทธภัณฑ์
แต่พฤติกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น
จัดซื้อและจัดหาเป็นครุพันธ์
แต่การจัดซื้อครุพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น
จัดจ้างโดยวิธีพิเศษ

รับแล้วก็มาจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ
เปรียบเทียบกับกระทรวงมหาทัย
ใช้วิธีจัดซื้อวิทยุสื่อสารเหมือนกัน
ซึ่งเป็นโครงการครอบคลุมทั้งประเทศ
แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้วิธีพิเศษ
โครงการที่หนึ่งครอบคลุมเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ปริมณฑลและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น
บอกว่าเร่งรีบม็อบ ม็อบเต็มกรุงเทพ
ต้องรีบใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาจัดการ

โครงการแรก สามพันสี่ร้อยแปด ล้านนี้

ได้งานมาอย่างมีเงื่อนงำ
จากการจัดซื้อโดยวิธีพิเศษ
ระยะที่สองวงเงิน สี่พันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท
โดยกิจการร่วมค้านะครับ
ที่ได้โครงการแรกไป

เห็นว่าไป ลงสมัครผู้ว่ากอทมด้วยนี่นะครับ

การได้มาโครงการสองนี้ก็มีเงื่อนงำ

และยังมีโครงการระยะที่สามอีกนะครับ
โครงการระยะที่สามนี้ปรากฏว่า

จะมาเสนอซื้อปีหกสาม

ปรากฏว่าคอลโมไม่อนุมัติ
โชคดีนะครับที่คอรมอยังไม่อนุมัติ
เพราะว่าอดีตท่าน อธิบดี นะครับ

เอ่ยชื่อก็ได้นะครับท่านจักรทิพย์ชัยจินดา
ท่านก็รีบนะครับเพราะว่าจะเกษียณแล้ว
ก็ขอคอลโลมอแต่ยังไม่อนุมัติอย่าอนุมัตินะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับโครงการของตำรวจนี้
ผม คิดว่าการจัดซื้อ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนั้น
โดยพิธีพิเศษมีเงื่อนงำสอดทุจริตคอลลับชั่น
เอื้อประโยชน์พวกพ้องปล่อยปะละเลย

ผมไม่ไว้วางใจท่านประยุทธ์จันโอชา
แล้วข้อมูลทั้งหมดผมจะยื่นผ่านประธาน
สภาผู้แทนราษฎรไปยังปปช ให้ตรวจสอบ
เพราะว่าเราไม่ทราบว่ามติคอลโมรับนั้นคืออะไร

ของกองทัพพม่า ลุกล้ำเขตแดนไทยอธิปไตยของชาติ
เพื่อมาปฏิบัติการรบเข็นฆ่าประชาชน
โดยปฏิบัติการในประเทศไทย
ก็ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะครับจริงแล้วงานนี้นะครับเริ่มทิ้งระเบิดตั้งแต่
วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบแต่วันที่สามสิบลุกล้ำเข้ามา
เยอะมาก กองทัพพม่าสารภาพว่าไม่ได้ ลุกล้ำมาแค่ สี่ห้า กิโล
แต่ลุกล้ำมาเหนือเป้าหมายยี่สิบกิโลเมตร ท่านประธานครับขอดู
วิดีโอนะครับที่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ว่ามีความพยายามบุกเข้ายุทธหารเมียนมาและทำให้เมียน
ม่าเขาตอบโต้ ด้วยการส่งเครื่องบินรบ เข้าไปปฏิบัติ
การโจมตีกลุ่มทหารกะเหรี่ยงกับฝ่ายพันธมิตรสามฝ่าย
นาทีนะ เครื่องบินรบเมียนมาลุกล้ำเข้ามาในฝั่ง
ไทย โดยเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ของทหารเมียนมา
ข้ามเข้ามาในฝั่งไทยแล้ว โจมตีกองทหารกะเหรี่ยงที่ปิดล้อม ทหารบ้านปูเกรทะอย่างต่อเนื่อง
โดยบินลุกล้ำเข้ามาที่น่านฟ้าของประเทศไทยถึงอำเภอพบพระ
ห่างจากชายแดนชาวบ้านบอกประมาณสักสาม
ถึงสี่กิโลเพื่ออะไรเหรอ เหมือนจะเพื่อมาอ้อ
ตีทหารกะเหรี่ยงอะค่ะ ทีนี้พอกินเข้ามาในชายแดนบ้านเราเนี่ยชาวบ้านที่อำเภอพบพระคนไทยเนี่ยแตกตื่นเลยนะคะ นี่
ต้องวิ่งหาที่กำบังบางคนก็วิ่งลงหลุมหลบภัยใต้ถุนบ้านค่ะ
นอกจากมิกที่ข้ามแดนเข้ามา ยังมีการยิงปืนจากอากาศ สู่พื้น ลงมาหลายนัดแล้วมันตกเข้ามาในไร่ปาล์ม
พื้นที่ของชาวบ้านที่พบพระที่ตำบลวาเล่ อย่างท่านหนึ่งชื่อคุณจุฑามาศแก้วพวง
เศษจรวดนี่มาโดนรถกระบะของคุณสายันวงใจใช่ไหม นี่ก็อีกท่านหนึ่งคือจอดอยู่ในสวนนะคะ ได้รับความเสียหาย สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยนะมันทิ้งดังสนั่นตึ้งแล้ว
ก็ตามด้วยปืนกลครับแต่ก็ดังดังเหมือนระเบิดเลย
ดังตุ้มแล้วก็สาดสาดระเบิดออกมา ครับสาดลูกยิงออกไป สาดเลย
พอจะมาเปิดประตูก็แตกหมดเลยครับสาดหมดเลยเยอะเหมือนกัน สาดมาตั้งแต่นี่ ไปหมดครับโดนโดนฝั่งนี้ทั้งแถบเลย
บินเข้าทางอำเภอได้เลย สไลด์ที่สองต่อเลยครับ
วิดีโอที่สองนะครับ ฝ่าย ซึ่งปรากฏว่ามีความพยายาม

การโจมตี แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ถึงขนาดยังไงปล่อยกระสุนผิดที่เหรอ เหมือนปล่อยลงมาจากฟ้าค่ะเป็นกระสุนปืน เออ เนี่ยค่ะ แล้วปรากฏว่ายิงลงไร่ของชาวบ้านซึ่ง
ใกล้ๆศูนย์เด็กเล็กนะ ห่างกับที่ท่านเนี้ยโพสต์คลิปท่านบอกประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ครับ ประเทศไทยนะครับ เรามีสถ
นีเรด้าอยู่ที่บนยอดดอยอินทนนท์นะ สถานีเรด้าที่บนยอดดอยอินทนนท์นั้นน่ะล้ำ
มากนะครับล้ำสมัยมากขีดความสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของเครื่องบินเห็นได้

เครื่องบินที่ขึ้นที่สนามบินของพม่าเห็นหมดครับ
สนามบินจีนตอนใต้ สนามบินในประเทศลาว
สนามบินในประเทศเวียดนามและกัมพูชา
ดังนั้น ถ้าเครื่องบินพม่าเข้าเขตพื้นที่แสดงตน
นะครับ แม้แสดงตนว่าจะเข้ามาปราบชนกลุ่มน้อย
ศูนย์ควบคุมการบินนะครับ จะต้องแจ้งฝ่ายยุทธศาสตร์ทันทีว่า
มีเครื่องบินขึ้นมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อไม่ให้ล้ำแดน ปัญหาคือว่า
มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ถูกต้อง
หนึ่งชั่วโมงนี่ถึงกรุงเทพมหานครแล้ว

ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่า
ใครสั่งหน่วงเวลาอันนี้ภาษาการบินนะ

มันต้องมีคำสั่งเมื่อมีเครื่องบินมาแล้ว
จะต้องมีรายงานตามชั้นยศขั้นตอน
ไปจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
แต่ใครสั่งให้ หน่วงเวลา
หน่วงเวลาล่าช้าไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภารกิจ
จากภารกิจบินขึ้นสกัดกั้น
กลายเป็นภารกิจบินลาดตะเวน
บินโชว์ไปโชว์มาแค่วันนั้นนะครับ

ที่เขาลุกล้ำประเทศไทยเนี่ย
คุณไม่เคยได้มาดูแลเลย
ระบบนี้ทุกประเทศใช้ก็คือว่านักบินพร้อม
เครื่องบินพร้อมวิ่งขึ้นภายในห้านาทีครับ
เป้าหมายภายในสิบนาที

คือมีทุกจุดของประเทศไทยสามารถไปได้ทุกที่ภายใน สิบ นาทีถึง

เครื่องบินรบพม่าบินวนสามรอบครับ
เครื่องบินรบ มิกยี่สิบเก้าบินสามรอบ

ประมวลกฎหมายอาญาหมวดสามมาตรา

เพื่อให้ราชอาณาจักร
หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักร
ตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตย

หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป
ต้องระวังโทษประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิต

ผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนให้การกระทำความผิดใดในหมวดนี้
ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับการให้ความผิดนั้น
ก็คือว่าใครสนับสนุนก็ได้รับโทษจำคุกหรือประหารชีวิตเหมือนกัน
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นมาตราที่ข้าราชการนะครับและเจ้าหน้าที่ รู้จักดี
เจ้าหน้าที่ผู้ใดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษหนึ่งปีถึงสิบปี
ปรับ สองหมื่นถึงสองแสนบาท หรือทั้งจำทั้งจำทั้งปรับ
ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ท่านยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่

นี่คือเรื่องระหว่างประเทศเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอาณาเขตของประเทศ
การลุกล้ำน่านฟ้าในครั้งนี้พม่าลุกล้ำมาเหนือเป้าหมาย ยี่สิบ กิโลเมตร
ไม่ใช่ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
และตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนกรกฎาคม
เครื่องบินรบของพม่า ละเมิดน่านฟ้าไทย สองร้อยสามสิบ ครั้ง

ปล่อยให้เขาเข้ามาในประเทศไทยนับได้สองร้อยสามสิบครั้ง

ผมไม่โทษฝ่ายปฏิบัติการไม่โทษ กองทัพอากาศ
แต่ผมโทษฝ่ายนโยบายคือท่านประยุทธ์จันโอชา
ที่มีเพื่อนเป็นคณะปฏิวัติ เผด็จการรัฐประหารเหมือนกัน

สมควรไหมครับมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่แหละครับ
ท่านบอกว่าเพื่อนกัน จะทำเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น
ท่านยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่ท่านปล่อยประละเลย

แล้วไอ้รถที่เขาโดนยิงอะซ่อมไปสองแสนนะครับ
แล้วพี่น้องประชาชนและเด็ก
เด็กที่เขาหวาดกลัวหวาดภาวะต้องปิดโรงเรียนเป็นอาทิตย์
คุณว่าไง คุณจะรักมินอ่องไลน์หรือรักประเทศไทย
คุณไม่รักคนไทยไร้ซึ่งมนุษยธรรม
เป็นทหารน่าจะรักชาติรักแผ่นดิน
เป็นนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ
ต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างสูงที่สุด
ทำไมไม่ทำอยู่มาแปดปีแล้วเนี่ยเหลิงอำนาจหรือไง

ขอรูปครับ รูปครับ
อันนี้นะครับ คือการเข้ามาโจมตีเนี่ย
ถ้าโจมตีที่ ฝั่งพม่าเนี่ยมันไม่ได้ผล
เพราะว่ามันมีภูเขากั้นอยู่จำเป็นจะต้องอ้อม
แล้วมายิงอยู่ฝั่งไทยยิงนี่โดนแน่เลยตายไปเยอะเลย
นี่เขาอ้อมเข้ามาไม่ใช่ไม่ใช่มาเลี้ยวกลับนะครับ
มายิงข้างในนี้นะครับแล้วก็ตายเยอะเลยเนี่ย
การอ้อมมาวันนั้นวันที่สามสิบ ต่อไปเลยครับ
ก็นี่คือเขตที่ก่อนถึงชายแดนไทยนะครับ เก้าสิบ กิโลเมตรเนี่ย
นี่คือเขตน่านฟ้าไทยนะครับถ้าถ้าจะเข้ามาแล้วก็ต้อง ขึ้นสกัดกั้นนะครับ
ต่อไปครับ ครับที่บอกว่าสี่ห้ากิโลนั้นน่ะ
อันนี้ สื่อ ได้นำเสนอแต่ว่าในคำรับสารภาพ
จากคำขอโทษของทหารพม่านั้นบอกว่า บินมาเหนือเป้าหมาย ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ

จบครับเอารูปเอารูปให้ฮิลเลอร์ขึ้นมาครับ
รูปสุดท้ายครับ
เมื่อวานนี้ครับนี่ครับ
คือ อยู่มาแปดปีเนี่ยวันนี้ วันนี้คือคำตอบ
บังเอิญจริงๆนะครับ นี่คือคำตอบ
หัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับ ท่านแสดงวุฒิภาวะ
อย่างหน้าด้านด้านไร้ยังอาย ไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดี
ขอเวลาไม่นานจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชน
นายกคนนี้ สร้างหนี้ สาธารณะ แปดปีห้าล้านล้าน
เท่ากับนายกทุกคนของประเทศไทยสร้างหนี้ห้าล้านล้าน
รวมเป็นสิบล้านล้าน สร้างสถิติของประเทศไทย
นายกคนนี้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองอัครา
จะต้องจ่ายให้เขาสามหมื่นล้านดอกเบี้ย
พร้อมกับสัญญาของบริษัท
ซึ่งไปทำกับบริษัททั่วโลก
ไม่ใช่สามหมื่นล้านครับมันมากกว่าสามหมื่นล้านแน่นอน

แล้วณวันนี้ ท่าน ปล่อยให้ โควิดมันระบาด
แบบ ตามยฐากรรม
คนตายในมือท่านสามหมื่นคน
ติดโควิดหกล้านห้าแสนคน
นี่ก็คือสถิติของประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้เอาไม่ไหวเอาไม่อยู่ปล่อย

คนที่เป็นโควิดก็ต้องอยู่ตามยฐากรรม

แต่ท่านละทิ้งโรคระบาดโควิด

ท่านปกป้อง มินออนไลน์เยอะมาก
ปกป้องเสมือนว่า

ผมเสนอให้ท่านประยุทธ์จันโอชา
ได้ลีภัยไปอยู่กับเพื่อนมินออนไลน์